คุณผู้ชมครับความคืบหน้าเหตุการณ์ยิงกันในบ่อนพระรามสาม
วันนี้มีนายศรีราชเจนจาคะนะฮะประธานกรรมธิการกฎหมาย
มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุแล้วบอกว่าไม่เชื่อ
ไม่เชื่อว่าบอยบ้านครัวจะเป็นคนก่อเหตุ
แล้วก็มีการยิงในบ่อนกันในครั้งนี้เพราะว่าอะไร
อายุก็เยอะเดินก็ไม่ถนัดแล้วจะไปต่อสู้ไปยิงกับใครเขาได้ว่าอย่างนั้น
ผมเชื่อว่าหลายท่านสงสัยแบบนี้มีการตั้งข้อสังเกตแบบนี้เช่นเดียวกัน
วันนี้นายศิราเจนจาคะประธานคณะกรรมธิการกฎหมาย
การยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาพุทธแทนราชดร
เดินทางไปที่สอนอทุ่งมหาเมฆไปถามความคืบหน้าคดียิงกันในบ่อนย่านพระรามสาม
แล้วก็ไปหามรือกันกับพันธุ์ตำรวจเอกพิทักษ์สุทธิกุล
รักษาราชการแทนผู้กำกับสนทุ่งมหาเมฆ
เพื่อขออนุญาตในการเข้าไปตรวจสอบบ่อนที่เกิดเหตุ
นายศิมรับบอกว่าเพื่อให้เกิดความกระจ่างแล้วก็ไม่มีข้อกังขา

โดยพันธุ์ตำรวจเอกพิทักษ์ได้หามรือกับผู้บังคับบัญชา
แล้วก็อนุญาตให้นายศิระและผู้ติดตามสามคน
แต่ไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไปเพราะเกรงว่าจะกระทบต่อหลักฐานที่เหลืออยู่นะฮะ
จากนั้นนายศิราก็เดินทางเข้าไปในบ่อนใช้เวลาประมาณสิบนาทีแล้วก็ออกมาบอกว่า
ด้านในเนี่ยมันมีห้องโถงอยู่สองห้องขนาดใหญ่
กซ้ายกับปีกขวามีห้องน้ำในตัว
แล้วก็มีโต๊ะพนันเสือมังกรอีกหนึ่งตัว
คาดว่าโต๊ะตัวนี้แหละเป็นโต๊ะที่พนักงานหญิงนอนเสียชีวิต
และตำรวจได้จำลองจุดที่วางโต๊ะพนันประมาณสิบจุด

พบว่ามีการเคลื่อนย้ายศพของเจ้าหน้าที่
และภายในยังมีคราบเลือดและร่องรอยของวิถีกระสุนปรากฏอยู่
ส่วนการตรวจสอบแนวตึกต่างที่ซุกซ่อนอุปกรณ์การเล่นการพนัน
พบว่าที่ชั้นหนึ่งเนี่ยมีเก้าอี้มีโต๊ะมีชิปมีไพ่บางส่วนนะ
ชั้นสองชั้นสามเป็นที่พักของคนงาน
และเชื่อว่ามีการออกแบบจัดวางอุปกรณ์อย่างดี
จนสามารถเก็บสิ่งของทั้งหมดเอาไว้ได้นะครับ
และยังบอกด้วยว่าในการจับเวลาในการเดินเดินทางมาจากสนทุ่งมหาเมฆ
ไปถึงบ่อนเนี่ยห้านาทีเท่านั้นครับ นะ ค่ะ
ซึ่งคณะกรรมธิการเองก็จะไปตรวจสอบหลักฐานว่ามีการแจ้ง๑๙
รวมถึงการเดินทางของตำรวจจากสนทุ่งมหาเมฆไปจุดที่เกิดเหตุ
มันสอดคล้องกันหรือเปล่าไปช้าหรือว่าไปเร็วนะฮะ
ส่วนในบอยบ้านครัวนะฮะผู้ต้องหายิงนายถาวรที่มอบตัว
ส่วนตัวคุณศิระเชื่อว่าไม่น่าจะเป็นผู้ก่อเหตุตัวจริง
เพราะดูลักษณะแล้วเดินก็ไม่ค่อยไหว
อายุก็เยอะแต่ว่าต้องตรวจสอบให้รอบด้าน
เดี๋ยววันที่สิบสามสิงหาคมนี้จะขอมติของคณะกรรมธิการตำรวจเข้าไปสอบถามในบอยเอง
เพิ่มเติมในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
แล้วก็จะมีการเชิญพอถอเชิญปปงไปตรวจสอบเส้นทางทางการเงินของคนที่เกี่ยวข้องกับบ่อนแห่งนี้ด้วย
ไปฟังเสียงของคุณศิรากันก่อนครับ
ส่วนตัวผมเนี่ยและประชาชนสังคม
ผมคิดว่าไม่มีไม่มีใครเชื่อว่า
คนที่เข้ามามอบตัวเนี่ยซึ่งอายุขนาดนั้น
เดินก็จะไม่ไหวแล้วจะมีการทำก่อเหตุขนาดนั้นนะครับ
วันพฤหัสที่สิบสามผมจะขอมติกรรมธิการ
พาคณะกรรมการของเราเนี่ย
เข้าไปเยี่ยมแล้วก็สอบถาม

ถูกบังคับไหมมีการจ้างวานไหมนะครับ
หรือมีเหตุจูงใจอะไรหรือไม่นะครับ
ข้อสงสัยของคุณศิราจะเป็นอย่างที่คุณผู้ชมสงสัยหรือเปล่า
ติดตามกันต่อในไทยรัฐนิวโชว์ค่ำคืนนี้นะครับ